ย้อนกลับไปนึกถึงคดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่
อีกหนึ่งคดีที่เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิก็เล่าไปแล้ว
ส่วนหนึ่งนะคะเป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แม่ค้าขายลอตเตอรี่เขาไปฟ้องว่าคุณลุงคนนึงเนี่ย
ขโมยลอตเตอรี่ของเขาไปจากในตู้กระจก

ก็ฟ้องกันสารชั้นต้นสารอุทธรณ์
ทั้งสารชั้นต้นทั้งสารอุทธรพิพากษาเหมือนกันนะคะ

เพราะว่าพยานฝ่ายโจทย์น้ำหนักเบา
พยานฝ่ายโจทย์มีเพียงพยานบุคคล

มันก็เลยทำให้นึกถึงคดีหวยสามสิบล้านไง
เพราะพยานทั้งหมดเป็นพยานบุคคล
และเป็นพยานบอกเล่าเพราะไม่มีพยานที่เป็นหลักฐาน
เช่นกล้องวงจรปิดก็ยังไม่มี
ลายนิ้วมือก็มีแค่ลายนิ้วมือบนลอตเตอรี่
เพราะว่าหมวดจรูนเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินอย่างนี้ค่ะ

ดังนั้นเราก็เลยเทียบเคียงกับอีกคดีว่า
สารท่านมองว่าพยานบุคคล
ที่เป็นพยานบอกเล่ามีน้ำหนักขนาดไหน

ทั้งสารชั้นต้นทั้งสารอุทธรณ์บอกว่า

โจทย์เนี่ยก็แพ้ไปทั้งสองศาลเลย
โจทย์ไม่ดีกาค่ะก็จบแค่สารอุทธรณ์

นางรสรินศักดิ์นาราโรธ
เป็นแม่ค้าขายของชำแล้วก็ขายลอตเตอรี่ด้วย
ในตำบลกุฎเขาอำเภอมจคีรีจังหวัดขอนแก่น
ยื่นฟ้องนายสิทธิ์กิจพฤกษ์เพื่อนบ้าน
และนางดรุณีกิจพฤกษ์ลูกสาวของในสิบ
ฟ้องต่อสารแขวงจังหวัดขอนแก่นนะคะ

นางโรสลินบอกว่าในสิทธิ์เนี่ย

เป็นลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า
หมายเลขห้าแปดเก้าสองศูนย์เจ็ดที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
และลอตเตอรี่อีกสองใบที่ถูกรางวัลใกล้เคียง

ขโมยไปแล้วก็เอาไปให้ลูกสาว
ที่ชื่อว่าดารุณีไปขึ้นเงินรางวัล
ได้เงินมาหกล้านหนึ่งแสนกว่าบาท
แต่ในสิทธิ์ที่ตกเป็นจำเลยยืนยันว่า
ซื้อลอตเตอรี่จากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

สารอุทธรภาคสี่พิพากษายืนตามสารชั้นต้นนะคะ
ก็คือยกฟ้องนะคะก็คือยกประโยชน์ให้จำเลยไป
เพราะว่าพยานของโจทย์เนี่ยมีเพียงพยานบอกเล่า
เป็นเพียงพยานบุคคลสำนวนอ่อนเชื่อถือไม่ได้
รวมถึงถ้าในสิทธิ์จำเลยขโมยไปจริง
ทำไมแม่ค้าขายลอตเตอรี่ไม่แจ้งความทันที
สารก็เลยพิพากษายืนตามสารชั้นต้นเนี่ยค่ะ

เพราะว่าไปแจ้งความหลังจากที่รางวัลออกแล้ว
ครูปรีชาก็แจ้งความทีหลัง
เพราะว่าเขาบอกว่าเขารู้ว่าถูกรางวัล
แม่ค้าโทรมาบอกแต่เขาหาสลากไม่เจอไง

เขาไม่ได้แจ้งวันแรกตั้งแต่สลากหาย
นั่นน่ะสิก็เลยเราก็พยายามมาเทียบเคียงให้ดู

คดีที่เล่าให้ฟังก็คือเกิดมาแปดปีแล้วนะคะ

นายสิทธิ์เสียชีวิตแล้ว

ก็เปิดร้านขายส้มตำปลาเผาสัญจร

อยู่กับลูกชายอยู่ในตลาดมัจจาคิรี

คดีนี้ตัวพ่อกับตัวของนางดรุณีเองเนี่ย

คดีขโมยลอตเตอรี่จำได้ดีเลยค่ะ

ตัวเองก็ยังคงขายของขายลอตเตอรี่กันตามปกติ
แล้วกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่เป็นโจทย์

คุณดรุณีก็คือเนี่ยฮะที่ขายส้มตำอยู่เนี่ยกับลูกชายเนี่ย

ตัวเองก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ร้านของโจทย์เป็นประจำ
เองก็มาซื้อส้มตำที่ร้านของดิฉันเป็นประจำ

เดี๋ยวลองไปฟังเสียงคุณดรุณีดูค่ะ
เนี่ยค่ะคุณ ไม่บอกไม่รู้นะคุณเขียนมาสอน เศรษฐีรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ย
ได้ไปหกล้านกว่าบาทนะคะก็ยังขายส้มตำอยู่นะคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็มีความสุขกับการขายส้มตำปลาเผาอะค่ะ
แม้จะได้เงินไปก่อนหน้านี้หกล้านกว่าบาทเพราะว่านี่เป็นอาชีพสุจริต
เขาก็มีความสุขกับการประกอบอาชีพนี้
แล้วเขาก็ยังจำได้คดีตอนนั้นที่เกิดขึ้นแม้จะผ่านไปแปดกว่าปีแล้ว
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามไปว่าเอาเนี่ยแล้วพอเห็นคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรีเนี่ยรู้สึกยังไง
คุณดารุณีก็บอกว่ามันคล้ายกับคดีของดิฉันมากเลยนะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะ
ใกล้เคียงกันนะเรื่องของพยงพยานอะไรพวกนี้ก็คล้ายกัน